สูปะพยัญชนะสัม
ปันนาง สาลีนาง โภชน ส่งงานก่อนนะครับค่าบริการสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับยี่สิบบาทเที่ยวชมรอบเมืองรอบเกาะ งานรับ หลังต้นโพผลหลังพระพุทธรูปผล ห้าสวยมากห้า หน้ามือ
หน้าสวยหน้าขวา ผมอยู่

โชคดีนะ